คำเรียกร้องสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สี่ก็อนุมัติมาแล้ว

ก็เป็นการปรับลดวงเงินมาจากเคยได้ หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
คนที่เคยใช้สิทธิ์เตรียมลงทะเบียนกันแล้วก็เริ่มใช้กันได้นะครับ
คนที่เคยใช้สิทธิ์กว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนก็ถือว่าเคยใช้แล้ว
แต่ว่าคุณต้องไปกดยืนยันในแอปก่อน เอ่อต้องแยกกันนะคุณผู้ชมคือคนเก่า หมายถึงเคยใช้เนี่ยแอปคนละครึ่งอยู่แล้วเคยได้สิทธิ์อยู่แล้วอันนี้ต้องไปยืนยันตัวตน ใช่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เข้าไปกดยืนยันในแอปเป่าตังเลย นะฮะรอบนี้ ค่ะ
เขาก็จะเอาเงินเข้าไปใส่ให้คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สามารถใช้สิทธิ์ได้ สาม เดือน
ก็คือกดยืนยันวันที่หนึ่งใช่ไหมก็เริ่มใช้วันที่หนึ่งถึงสามสิบเมษายนนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งล้านกว่าสิทธิ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยใช้และไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะฮะ

ตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์และไปเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ก็ยอดเท่ากันคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
อย่างที่บอกไปว่า หนึ่งพันสองร้อย บาททำให้ประชาชนอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่

เพราะเดิมทีเนี่ยพันห้านะฮะ
และตอนนั้นเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้แย่เท่านี้หรือเปล่า
พอตอนนี้เอ๊ะทุกอย่างแพงขึ้น
ทุกอย่างแย่ลงแต่ได้พันสองนะครับ
พร้อมทั้งกำลังวิจารณ์อย่างดุเดือดในโซเชียล
ว่าทำไมถึงปรับลดถ้าเกิดว่าคิด หนึ่งพันสองร้อยสาม เดือน
ต่อเก้าสิบวันตกวันหนึ่งยี่สิบหกบาทหกสิบหกสตางค์เท่านั้น
ตอนให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอนนั้นก็มีดราม่าเยอะแล้ว

เพราะว่าหมูตอนนี้กิโลกรัมละสองร้อยกว่าบาท
บางคนก็แบบแหมสามร้อยนี่ใครอมไว้หรือเปล่า
อ๋อหมายถึงที่หายไปใช่ไหมจาก๑๕๐๐ที่ได้เอามาเหลือ๑๒๐๐
แต่เอาจริงนี่ก็ต้องฟังเหตุผลนะ
ทางฝากฝั่งของรัฐบาลจะว่ายังไง
เพราะคุณทัศนัยมันมีคำถามเลยถามว่า
ที่รัฐบาลลดวงเงินมาต่อคนเนี่ย
รัฐบาลถังแตกหรือเปล่า ใช่ไหม นั่นน่ะสิ
นี่ไปถามทางนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลยนะคะ

กู้เงินมาห้าแสนล้านบาท ปัจจุบันเนี่ยนะยังเหลือวงเงินให้ใช้อีกหนึ่งแสนล้านบาท
มันเพียงพอต่อการดูแลเศรษฐกิจไม่จำเป็นต้องไปกู้เพิ่ม
แล้วคำถามคืออ้าวแล้วทำไมทำไมถึงให้แค่พันสองอะทำไมถึงไม่ให้พันห้าเหมือนเดิม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะรัฐมนตรีคลังบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
สถานการณ์เศรษฐกิจพอมันเริ่มปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นในที่นี้เขาหมายถึงว่า
ธุรกิจต่างกลับมาเปิดให้บริการเงินมันก็จะหมุนเวียนมากขึ้น
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะอันนี้สำคัญที่ผ่านมาเนี่ยคนเนี่ย
กว่าหนึ่งล้านหกแสนคนไม่ได้ใช้วงเงินในสิทธิ์เลย

แปลว่าเขามีการไปสำรวจตรวจสอบไปดูสถิติย้อนหลัง
ว่าเมื่อก่อนตอนที่ให้คนละพันห้าแล้วอัตราการใช้มันเป็นยังไง
มีคนที่ไม่ใช้วงเงินเลยก็มีเหมือนกันดังนั้นพอเอาข้อมูลตรงนั้นมาพิจารณา
เขาก็เลยมองว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยเป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้ว
ล้านหกจากยี่สิบเจ็ดล้านแต่บางทีมันก็ย้อนแย้งกับความรู้สึกของประชาชน
ตอนนี้ราคาสินค้าราคาของมันขึ้นแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันช่วยเหลือกลับลดลงไป
นี่คือสิ่งที่ทางรัฐบาลชี้แจงมาแบบนี้

พ่อค้าแม่ค้าว่ายังไงทีมข่าวเราก็ไปถาม
ไปสำรวจความเห็นของพ่อค้าแม่ค้าที่ปราจีนบุรี
ว่าคนละครึ่งเฟสที่สี่มาแล้วทางพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดเทศบาลเมืองปราจีนว่าอย่างไร
คือพ่อค้าแม่ค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ย
เพราะว่าหลังจากที่หมดโครงการไปเนี่ยรายได้ลดลงก็ยอมรับแหละ
ประชาชนไม่ได้มีกำลังซื้อในการไปจับจ่ายซื้อของ

ค่ะนะฮะประกอบกับระยะนี้ราคาสินค้าทุกอย่างมันก็แพงขึ้นไป

แล้วถามว่าร้านที่ร่วมโครงการต้องการจะให้รัฐบาลดำเนินโครงการต่อเนื่องไปหรือเปล่า
เขาบอกว่าต้องการต้องการจะให้มีโครงการนี้ต่อไปเพื่อให้ประชาชนมีเงินออกไปจับจ่ายซื้อของมากขึ้นครับ ค่ะ
ตอนที่หมดโครงการนี้ก็คือ ร้านค้า ทั่วไปผม ออกเป็นเสียงเดียวกันว่าเงียบครับผม
ขายขายของไม่ค่อยดีแต่ถ้าได้แบบ คนละครึ่งมาช่วยกระตุ้นร้านค้าหรือประชาชนทั่วไปผมก็คิดว่า เออ มันมันก็ดีดีครับผม
ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็เขาก็เขาก็ว่าดีนะคะ คือเหมือนได้
จับจ่ายซื้อเยอะเยอะขึ้นนะคะ จากที่เคยซื้ออย่างสมมติเคยซื้อห้าสิบบาทเพิ่มเป็นร้อยหนึ่งได้กับข้าวอย่างหนึ่งก็เพิ่มสองอย่างสามอย่าง
คือถ้าไปมองในแง่ของรายได้พ่อค้าแม่ค้าก็เห็นด้วยที่อยากจะให้มีต่อ
ค่ะ นะฮะประชาชนที่ไปใช้บริการลูกค้าส่วนใหญ่ก็ดีใจที่มีโครงการนี้อีกเฟสหนึ่งเพราะถือว่าเป็นโครงการที่ดี
โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยในยามข้าวยากหมักแพง
แต่ก็อยากให้มองถึงต้นต่อของปัญหาเศรษฐกิจมากกว่า
ขนาดอีกครึ่งหนึ่งที่เราต้องจ่ายเอง
ที่เราต้องเติมเงินไปเนี่ยยังไม่มีเงินจะเติมเลย